สวัสดีคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการชูวิตตีแสกหน้านะคะ
วันนี้วันจันทร์วันแรกของการทำงานในสัปดาห์ด้วย
พูดถึงวันเสาร์ที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่าเพราะว่าหลายคนช็อกไปตามตามกัน
ก็ก่อนที่จะพูดวันเสาร์นะคุณวินนะ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้เนี่ย
ผมจะขอเพลาๆนะจะไม่เอาเรื่องอะไรที่มันรุนแรงเดือนหน้าแล้วว่ากัน

ครับเพราะว่าท่านผู้ชมครับก็มีหลายเรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับการบุกลุกที่ดินนะครับเรื่องหลายเรื่องที่อยู่ในมือผม
ผมก็จะขอโอกาสนี้บอกท่านผู้ชมในกลางรายการตีแสกหน้าเนี่ย
จะให้ผมตีทุกวันก็คงไม่ได้ในช่วงนี้ผมก็ต้องขอลด โทนลง นะครับ ค่ะ
เพื่อให้เข้าบรรยากาศนะฮะทุกคนก็คงตั้งใจนะครับ
รอพิธีสำคัญ ก็ช่วงนี้มีการซักซ้อมกันนะครับ
ท่านผู้ชมที่ไปดูไปชมนะฮะ
ผมก็บอกหมายกำหนดการไว้แล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ
ต้องไปกี่โมงจะต้องทำตัวยังไงแต่งตัวยังไงนะครับ
ช่วงนี้ผมก็จะพูดเฉพาะในเรื่องที่มีข่าวในแต่ละวัน
ส่วนอาทิตย์หน้ารายการเราก็คงจะหยุดนะครับแปลสักอาทิตย์หนึ่ง
ก็คงจะมีมาเจอกันใหม่วันที่หนึ่ง
วันนี้มีเรื่องที่จะต้องพูดก็คือช่วงที่ผ่านมา
วันเสาร์ใช่ไหมวันนี้วันจันทร์เมื่อวันเสาร์ที่มีฝนตกหนัก
คืออย่างนี้คุณวินทุกครั้งเนี่ยเราจะรู้ตัวช้าใช่ไหม
หมายความว่าโอ้ตกน้ำต้งน้ำท่วมแล้วไม่มีการเตือน
ผมก็เข้าใจนะทางผู้ว่าอัศวินเนี่ยเขาก็ท่านก็มายอมรับตรงแหละ

ขอโทษนะอันนี้ก็ดีนะ
ท่านบอกไม่ต้องไปโทษใครให้โทษที่ตัวเองนี่แหละ
แกก็ยอมรับเอาตรงนั่นแหละซึ่งผมก็คิดว่าแกก็ลูกผู้ชายนะ
แกก็บอกให้โทษกับตัวตัวแกเองไม่ต้องไปโทษใคร
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
วันนั้นเนี่ยก็มีข่าวใน อินเทอร์เน็ตก็บอกว่า
มีการปล่อยน้ำจากเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์นะ ใช่ค่ะ
ปล่อยน้ำมาผ่านมาทางกรุงเทพเพื่อจะระบายออก
ก็ไปเข้าคลองแสนแสบซึ่งจริงเนี่ยมันไม่จริง

ตอนนี้ฟังข่าวอะไรเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะ
ไม่ใช่ว่าไปฟังแล้วก็โอ้ตื่นเต้นตกใจกัน

ต้องตรวจสอบฮะเพราะเขาบอกว่าที่บอกว่าน้ำท่วมขังเนี่ย
ก็เป็นน้ำท่วมการรอระบายคืออย่างนี้ครับ
การบริหารการจัดการน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ผมเองเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีโอกาสนะเป็นผู้ว่า
ผมเจอท่านผู้ว่าอัศวินผมก็ยินดีกับท่านนะ
เพราะว่าท่านได้ทำหน้าที่ได้อย่างดีนะฮะแต่ถามว่าจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์
จะไม่ให้ท่วมเลยเนี่ยมันก็ลำบากจริงนะ
เพราะว่าอย่างนี้ครับน้ำที่อยู่ในปริมาณเนี่ย
ที่เขาบอกว่าตกหนักใช่ไหม เออ สองร้อยมิลลิเมตร
คือทุกทีก็ฝนร้อยปีฝนพันปีอะไรต่างเนี่ย
แต่เราเข้าใจว่าการบริหารการจัดการนี่คือเรื่องสำคัญที่สุด
การบริหารการจัดการยังไงครับก็เครื่องกรองน้ำบ้าง
เครื่องระบายน้ำบ้างนะฮะรวมทั้งน้ำที่มันอยู่ขังอยู่เนี่ย
ระบายได้ออกไปทันไหมคือเรามีคลองอยู่เต็มกรุงเทพไปหมดนะฮะ
คือในสมัยเดิมเนี่ยมีการขุดคลองนะผมอ่านประวัติศาสตร์ขุดคลอง
มีการระบายแต่หลังเนี่ยเขาถมคลองนะฮะ
คลองมีพื้นที่น้อยลงถนนมีพื้นที่มากขึ้น
การบริหารการจัดการก็คงเป็นเรื่องลำบากนะฮะ
โดยเฉพาะถ้ามีฝนตกหนักเข้ามาเนี่ยและระบายไม่ทัน
เขาเรียกว่าอะไรนะพร่องน้ำพร่องน้ำไม่ทัน
น้ำต่างเนี่ยมันก็จะอยู่ในท่อแม้ว่าเรามีอะไรนะ
ที่เขาว่าอุโมงยักษ์เนี่ยนะเขาก็บอกว่าอย่างนี้ฮะ
อุโมงยักษ์เนี่ยเขาบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ย
ปีนะผู้ว่าอัศวินเขาบอกไม่ต้องโทษใครนะฮะ
ก็เอาให้มันออกช้าก็ต้องขอโทษประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ
น้ำฝนที่ตกมาค่อนข้างแยะนะฮะปริมาณน้ำมีมาก
ระบายน้ำได้ไม่เต็มที่นะฮะก็ อุโมง
ระบายน้ำของกรทมมีเปิดใช้อยู่แปดแห่งแล้วนะคุณมิ้น ค่ะ
แต่น้ำท่วมขังโดยเฉพาะจุดที่ใกล้อุโมง
เช่นบริเวณห้าแยกลาดพร้าวใกล้กับอุโมงระบายน้ำ
ก็ต้องยอมรับว่าอุโมงของกอทมดึงน้ำใต้คลองที่ใกล้เคียงได้
แต่ใต้คลองอื่นยังทำได้ไม่หมด
ทีนี้คุณกลัวพายุไหมช่วงนี้เขาบอกอะไรนะขนุนขนุนพายุขนุน
แต่กรมอุตุเขาก็บอกแล้วนะคะว่าผลกระทบโดยตรงมาไม่ถึงไทย

ที่เขากลัวไต้ฝุ่นใช่ไหมท่านผู้ชม

ท่านผู้ชมครับไต้ฝุ่นน่ะหนักนะฮะ

เป็นการหย่อมความกดอากาศ

ก็จะค่อนไปทางเวียดนามขึ้นไปทางเหนือ

นะฮะขึ้นฝั่งที่ส่วนมากจะมาทางฟิลิปปินส์

ทางนั้นเขารับอย่างต่ำปีละยี่สิบลูก
โอ้โหเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นไต้ฝุ่นประจำปี

คือฟิลิปปินส์โดนประจำ

โดยภูมิศาสตร์ของประเทศฟิลิปปินส

ท่านผู้ชมครับนะไม่มีผลกระทบแต่ว่าจะมีฝนตกทางภาคเหนือและภาคอีสานเยอะนะ
แต่ว่าไม่ขนาดหนักแบบในอาทิตย์ที่แล้ว
การระบายน้ำเนี่ยเขาบอกว่าที่เขื่อนภูมิพลก็ยังรับน้ำได้อีกเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาบอก ค่ะ
ยังรับน้ำได้นะฮะยังไม่ถึงขนาดว่ารับน้ำไม่ได้เลยไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็น
ส่วนเขื่อนศิริกิจเขาบอกว่าตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังรับได้ ยี่สิบเปอร์
คือผมอธิบายเนี่ยก็คงจะอธิบายให้ฟังได้คร่าวนะครับ
คือน้ำนี่เขาบอกว่าน้ำเหนือที่ไหลลงมาเนี่ยถ้าท่วมก็คงจะท่วมแถบรุ่มแม่น้ำเจ้าพญาก่อน
พวกนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรี อ่างทองนะฮะ ครับใช่ค่ะ ภาคกลางตอนบน
ทีนี้พอระบายมาก็จะมาติดอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละครับ
ไม่มีใครคิดเขาจะว่าจะเอากรุงเทพเป็นที่ระบายน้ำหรอกถูกไหม

นั่นน่ะสิครับเพราะฉะนั้นที่บอกข่าว
วันนี้ท่านโฆษกคอสชก็บอกบอกไม่มี
ใครจะคิดจะเอากรุงเทพเป็นที่ระบายน้ำได้
เพราะฉะนั้นข่าวเนี่ยฟังแล้วก็ต้องระวังหน่อยนะเพราะตื่นตกใจ
แล้วก็จะมีพวกโลกสวยก็บอกว่าขยะเยอะแหละ
คือหลายคนก็มองว่าจริงแล้วเนี่ยคือภาพที่มันหลงเหลือจากเวลาน้ำท่วมใหญ่แบบนี้ค่ะ
คือกองขยะมันก็ไปอุดตามรูระบายน้ำ
ซึ่งถ้าพูดตรงก็ต้องยอมรับว่า
เป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุการที่ระบายน้ำไม่ทันด้วยเหมือนกัน

ใช่ค่ะมีเตียงมีโซฟา มีเตียงด้วยนะ

หรือว่ามันจะเขาไม่อยู่บ้านแล้วน้ำเข้าไปแล้วมันลอยมา
ใครจะไปทิ้งขนาดฟูกขนาดเตียงขนาดโซฟาอย่างนั้นนะ
แต่ภาพมันก็ออกมาจริงอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกัน
ครับก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังนะ

วันที่แล้วก็แหมคนกรุงเทพก็อย่างนี้แหละนะต้องอดทน

เคยมีผู้ว่าท่านหนึ่งไม่ใช่ผู้ว่าท่านนี้นะ

ว่าท่านก่อนนะเขาบอกถ้าไม่อยากน้ำท่วมก็ไม่ต้องไปอยู่กรุงเทพ

เออแต่ผู้ว่าท่านนี้ดีนะท่านก็ยอมรับมาตรงนะครับ
ลูกผู้ชายตำรวจเก่าเนี่ยก็อย่างนี้แหละนะครับ
อะแล้วเราไปกันที่เรื่องอะไรต่อ
ประเด็นเรื่องหลอกให้หย่าป่ะคะ?

แหมเรื่องนี้นะ ผมก็พอมีประสบการณ์นะ

ไปหลอกให้หย่าเรื่องยายานี่แหละ ตกใจ

ท่านผู้ชมครับการอยู่ด้วยกันเนี่ย
ก็เหมือนกับสามีภรรยากันนะครับ
แต่ไปหลอกให้หย่าในกฎหมายก็ถือว่าเป็นการช่อฉน

จริงเนี่ยไม่ต้องไปร้องกับนายกหรอกนะ
เพราะว่าไปร้องถึงข้าราชการท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะ

เป็นประหลัดกระทรวงสาธารณสุข

ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน

ครับแล้วก็เหตุผลใดถึงจะหย่ากันได้
แล้วกรณีอย่างนี้ถือว่าเป็นการหย่าไหม

หลอกให้หย่า คือเรื่องของเรื่องแต่งงานมีสามีนะคะ แล้วก็มีบ้านหลังนึง
ทีนี้ ก็มีการกล่าวอ้างถึงประหลัดกระทรวงศึกษาธิการ
ซึ่งเป็นพี่ชายของสามีเธอเนี่ยจะมาซื้อบ้าน
สามีก็บอกว่าเออก็ให้โอนชื่อบ้านให้เป็นลูกชายของลูกชายไป
แล้วก็บอกอีกด้วยบอกว่า เดี๋ยวให้เซ็นใบหย่ากันก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังถูกตรวจสอบ
จะมีปัญหาคือเหมือนหย่าทาง นิตินัยเฉยๆแต่ว่าพฤตินัยเนี่ยยังอยู่กันแบบสามีภรรยาเหมือนเดิม คุณคุณมิ้นแบบนี้เยอะนะ คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
คนแต่งงานกันเลือกที่จะไม่จดทะเบียนเพราะว่ามีปัญหา
เดี๋ยวเรื่องทรัพย์สงทรัพย์สินอะไรอย่างนี้ก็คือเหมือนกันเอาไว้ก่อน
แต่อันนี้เขาบอกว่าให้เซ็นใบหย่าเพื่อที่จะได้ป้องกันในเรื่องทรัพย์สิน
บอกว่าโดนตรวจสอบอยู่ ภรรยาก็ยอมฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็ยอม
พอยอมเสร็จทีนี้ก็ไม่มีอะไรก็อยู่กันเป็นสามีภรรยา
สักพักหนึ่งสามีซื้อตัวให้ไปเที่ยวให้ภรรยาไปเที่ยวญี่ปุ่น
ก็สามีให้หวังดีก็ไปปรากฏว่าช่วงเวลาที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
สไลด์ภาพไปเจอเป็นงานแต่งงานของสามี
กับผู้หญิงอีกคนนึงที่มีฐานะร่ำรวย แล้วก็มีพี่ชายที่ว่าเป็น ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยครับ
เป็นประธานในพิธีด้วยเธอก็เลยบอกว่าโอ้โหแบบนี้นี่หลอกให้หย่ากันชัดเลย
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพูดให้ฟัง
พูดง่ายว่าสามีเนี่ยไปหลอกภรรยาให้หย่า บอกหย่ากันเถอะ นะ
เพราะว่าฉันเนี่ยหนี้สินเยอะหนี้สินนะเยอะมากเลยขณะนี้ถูกตามหนี้สินอยู่
ถ้าหย่ากันเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่ง ถูกไหมครับ

การเป็นสามีภรรยาเนี่ยมันก็ต้องร่วมรับผิดชอบกันคนละครึ่งอยู่แล้ว

ดังนั้นเมื่อสามีบอกว่าโอ้ยฉันทรัพย์สินหนี้สินเยอะนะหย่ากัน
ก็จะได้ไม่มีผลไปถึงตัวภรรยา
แต่ก็ยังอยู่กินกันโดยปกตินี่แหละ

ไม่งั้นเดี๋ยวเธอเดือดร้อนไปด้วยนะ

คุณมิ้นยังไม่ได้แต่งงานเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหลาย
หลายคนทำแบบนี้แล้วก็พลาด
เพราะว่าอย่างนี้ก็เรียกว่าสามีหลอกให้ไปยา
ไม่ได้หวังดีอะไรหรอกครับนะฮะ
จริงเนี่ยภรรยาไปฟ้องได้
และเป็นการเป็นการหย่าโดยมิชอบ
เป็นการหย่าโดยที่ไม่มีเจตนาหย่ากันจริง
ก็ไปร้องที่ศาลไปร้องผิดไปร้องนายกใช่ไหม
ไปร้องนายกคืออาจจะนึกไม่ออกบอกนายกไว้ก่อน
ผมสงสารนะ คือภรรยาเนี่ยเวลาที่เครียดคุณคุณมิ้นคุณเข้าใจผู้หญิงเครียดไหม?

ผู้หญิงคนเดียวนะบางทีผู้หญิงที่เขาอยู่แต่งงานแล้วเขาก็เป็นแม่บ้าน

เขาไม่ได้ทำงานสามีเลี้ยงดูอะไรก็ตามสามี
แล้วก็ปรากฏว่าสามีมาบอกให้เลิกนะก็เพราะว่าหนี้สินก็เลยเลิก
แต่ปรากฏว่าสามีเลิกแล้วแทนที่จะตันตัวโอ้ยสบายเลยเหมือนหลุดออกจากตะข่าย

ยกย่องหญิงอื่นเป็นภรรยา
เพราะฉะนั้นภรรยาสามารถไปร้องศาลนี่ไปร้องผิด
ไปร้องนายกนายกทำอะไรจะได้แหละตำรวจเรื่องนี้มันเรื่องครอบครัว
ต้องไปที่สารเยาวชนและครอบครัวครับ
ร้องศาลครับบอกว่าอันนี้เป็นการล่อลวงช่อฉนในกฎหมายมีเลยครับ
ในกฎหมายเขาเขียนว่าเป็นการแสดงเจตนาถูกกลช่อฉนโดยบุคคล
ที่แสดงเจตนาเป็นโมคิยะนะฮะเมื่อรู้ถึงผลของการช่อฉนนั้นแล้ว
คือภรรยาเข้าใจผิดด้วยเหตุผลอันหลอกลวงให้หย่า
ถือว่าไม่ได้ชอบด้วยกฎหมาย
จดทะเบียนหย่าต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายและมีเจตนา
จะหย่ากันจริงจริงอืมเพราะฉะนั้นการหย่ากันไม่จริงเนี่ย
มาหลอกให้บุคคลภายนอกเข้าใจว่าฉันกับสามีภรรยาไม่ได้อยู่กินกันแล้ว
ให้บุคคลภายนอกก็เห็นเป็นการล่อลวงช่อฉน
ไม่ได้มีความประสงค์จะหย่ากันจริงเพราะฉะนั้นเมื่อภรรยารู้
ภรรยาไปร้องสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
แล้วก็บอกว่าถูกล่อลวงช่อฉนสารยก
ให้การหย่าครั้งนั้นเป็นโมคิยะคือไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ไม่ได้หย่าครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะจะเรียนให้ท่านผู้ชมฟังว่าอา
แล้วถ้าเกิดมันหย่ากันเนี่ยจะมีอะไรมันมีเหตุอะไรที่ที่สามีภรรยา
เพราะเดี๋ยวนี้คุณรู้ไหมว่าสิบปีหลังมาเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ
สถิติการหย่าเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

เราก็เห็นตามจริงเราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์
หน้าข่าวกันก็เยอะเหมือนกันอย่างคนมีชื่อเสียงดาราอะไรอย่างนี้
เขาก็มีข่าวคราวเรื่องของการหย่าร้างมาเป็นระยะ

ดารานี่ก็ นะเวลาเวลาที่รักกันเนี่ยก็ปราณจะกลืนกินแล้วครับท่านผู้ชม นะ
รักกันนะฮะแสดงถึงความรักเวลาจะเลิกกันแล้วก็โอ้โห
จะฆ่ากันตายนะครับเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับ
แต่ผมพูดถึงเรื่องสถิตินะว่าสถิติการหย่าเนี่ย
ใน สิบ ปีหลังของประเทศไทยนะครับ เพิ่มขึ้นถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
แต่แปลก แต่การสมรสจดทะเบียนเนี่ยลดน้อยลง
ในสิบปีเนี่ยการจดทะเบียนลดน้อยลงแต่การหย่านี่เพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสถิติที่มองให้เห็นแล้วว่าคนอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องการจดทะเบียน
เพราะว่าจดทะเบียนแล้วมันเรื่อง ผูกมัดเรื่องการเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินอะไรนะ มันผูกมัด
อยู่กินกันไปก่อนยังไม่จดทะเบียนนะครับเพราะหลังหลังเนี่ยการหย่าเนี่ยนะฮะ
ตามกฎหมายนะครับภรรยาและสามีเนี่ย ถ้าไม่ยินยอมที่จะหย่าเนี่ยนะก็ต้องยื่นฟ้องต่อศาลนะครับ
คือการหย่าเนี่ยมันมีหย่ากันอยู่สองอย่างหย่าโดยที่ไม่มีการโต้แย้ง
ก็คือเห็นพ้องต้องกัน อ่าไปเซ็นทั้งคู่ ก็ไปที่อำเภอเลย
เซ็นเลยครับไปที่อำเภอนะครับแต่ต้องมีพยานนะ
เขาบอกว่าการหย่าจะต้องมีพยานรับรองจำนวนสองคน
หย่าที่ไม่มีการโต้แย้งคืออะไรครับท่านผู้ชมครับก็ไปที่อำเภอไงล่ะ
ก็เวลาแหมเวลาสมรสไปที่ไหนล่ะที่สมรสก็ไปจดกันที่อำเภอ
เวลาจะหย่าจะไปโรงพักได้ไง ยันหย่าแล้วถ้าไม่โต้แย้งกันก็ทรัพย์สินแบ่งกันได้ไหม อืม อืม
เรื่องลูกล่ะใครจะดูแลนะฮะเขาก็บอกว่าถ้าปกติเนี่ย
เขียนสัญญาการหย่าไว้ล่วงหน้าจะเป็นการดีเมื่อจดทะเบียนหย่า
เจ้าพนักงานจะถามคำถามเกี่ยวกับแผนการในอนาคตสถานการณ์การเงินและบุตรถ้ามี
กรอกแบบฟอร์มรายละเอียดเงื่อนไขการหย่านะครับ
อันนี้หมายความว่าการหย่าโดยที่ไม่ต้องพึ่งศาล นะครับ
ยามีกี่ประเภท สองประเภทคือหนึ่งยาโดย สอง ยินยอม
โดยการยินยอมสองหย่าโดย ไม่ใช่ครับการหย่าโดยคำสั่งศาล ไม่ยินยอม คำสั่งศาล
ก็หมายความว่าเมื่อมีการโต้แย้งกันจะแย่งบุตรใครจะดูแล
ฉันไม่ยอมบุตรจะต้องอยู่กับฉันอยู่กับแม่
ทางพ่อก็บอกว่าฉันดูแลได้ดีกว่าอย่างนี้ต้องไปให้
ฝรั่งเห็นบ่อยมากเลยกรณีแบบนี้
มีแน่นอนครับถึงขนาดว่าอะไรรู้ไหมครับ คุณมินครับ
ถึงขนาดที่ฝรั่งเนี่ยมีทนายสำหรับเรื่องหย่าโดยเฉพาะ โดยเฉพาะ
คือทนายเนี่ยไม่จัดการเรื่องอื่นเลยเรื่องยาโดยเฉพาะ
คือถ้าจะฟ้องหย่าหรืออะไรมาหาคนนี้
ถูกต้องครับแล้วทนายหย่าเนี่ยที่เมืองนอกนะครับรวยทั้งนั้นแหละครับ
เพราะมันได้ทรัพย์สินเรื่องของแบบสมรสอะไรพวกนี้ด้วยใช่ป่ะคะ คือ
ก็ได้มีค่าธรรมเนียมค่าฟ้องยา
สมมุติว่าภรรยาเห็นว่าสามีอะไรทำอะไรไม่ถูกต้อง

ก็คือหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าในประเทศไทยนะ

รถฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทอดทิ้งฝ่ายหนึ่งนานกว่าหนึ่งปี

อยู่กันเนี่ยฉันสามีภรรยาเนี่ย
มีการอุปการะเลี้ยงดูยกย่องกัน
ยกย่องฉันระหว่างปีนึงก็ไปกินข้าวกับผู้หญิงอื่นนะ
สามีก็ไปกินกับผู้หญิงอื่นภรรยาก็ไปทางหนึ่งสามีก็ไปทางหนึ่ง

อันนี้คือในเชิงพฤติกรรมเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ
หรือสามีมีชู้ภรรยามีชู้

ใช่ครับอันนี้อันนี้ครับจะฟ้องหย่าครับ
คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกระทำความผิด

คุณมิ้นครับคือไปติดคุก
ติดคุกเกินหนึ่งปีนี่ก็ฟ้องหย่าได้แล้ว

ถูกต้องครับเพราะว่าก็ไปติดคุกเสียแล้วอะ
คือหนึ่งปีเนี่ยก็จะทำยังไงได้ก็จะไปฟ้องหย่าฮะ
หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำร้ายร่างกายและจิตใจ
ทำร้ายร่างกายก็ไม่ได้นะตบตีอย่างนี้
อันนี้ก็ใช้เป็นเหตุเอาไปฟ้องหย่าได้

ถึงเวลาไปกินถึงเวลาอยู่ก็อยู่นะ

แล้วก็พาอาจจะอยู่ก็ไปพาผู้หญิงอื่นเข้ามาในบ้าน

เลี้ยงดูอุปการะคู่สมรสตามสมควร
ก็คือไม่แย่แสไม่ดูดำดูดีอะไรเลย
ครับเขาบอกว่า
คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งวิกลจริต
อาจรักษาได้ในเวลาอย่างน้อยสามปี
คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความประพฤกษ์ที่ไม่ดี
คือคำว่าไม่ดีเนี่ยต้องเข้าใจนะท่านผู้ชมครับ

คือไม่ดีเนี่ยก็กฎหมายกำหนดไว้อย่างนี้ครับ
คือไม่ดีเนี่ยหมายความว่าไม่ได้เลี้ยงดูกันฉันสามีภรรยา
หลักการก็คือไปยกย่องหญิงอื่น
เชิดชูเขาเรียกเชิดชูหญิงอื่น

ใช่ครับคือเอาอย่างนี้
สมมุติแล้วกันว่าผมไปงานแต่งงแต่งงานเนี่ย
หรือว่าไปออกงานเลี้ยงเนี่ยนะ

แต่ผมไม่พาไปผมพาผู้หญิงอื่นไป

เป็นผมดูแลอยู่ครับ

อันนี้คือความประพฤกษ์ที่ไม่ดี

มีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ
วันนี้พอดีมีข่าวนี้ขึ้นมา

ล่อลวงให้ภรรยาไปจดทะเบียนหย่าโดยอ้างถึง
เมื่อภรรยาหลวมตัวไปจดให้นะฮะแต่ปรากฏว่าเมื่อจดแล้วหย่าแล้ว
ตอนหลังเนี่ยสามีก็ไปแต่งงานใหม่เลย
ภรรยาไม่ได้รู้เรื่องด้วยตอนที่ยาอ้างว่าหนี้สินเยอะนะฮะ
กรณีอย่างนี้ถือว่าเป็นการช่อฉนทำให้เข้าใจผิดในการหย่า
ไม่ได้เป็นความยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่าย
ก็สามารถไปร้องศาลได้ว่าขอให้ศาลยก การหย่าครั้งนั้นเป็นการหย่าที่ไม่ชอบ
อันนี้ทำได้ครับเพราะว่ากฎหมายและดีการเคยมีมาก่อนแล้วนะ
ทำนองนี้แบบนี้เหรอคะครับแล้วลงลงว่ายังไงคะดีกา
ยกคือหมายความว่ายกหมายความว่าถือว่าการหย่าครั้งนั้นไม่ชอบ
ก็เท่ากับว่าให้การหย่าครั้งนั้นเป็นโมคะ ใช่ครับและถ้าเกิดสามีเนี่ยไปจดทะเบียนกับหญิงอื่นเนี่ย
ก็ยก ใช่ครับถือว่าเป็นการจดทะเบียนซ้อนนะ ทะเบียนนั้นด้วย
คุณชุวิตนี้ถามถามต่อนิดนึงนะสำหรับเคสกรณีแบบนี้
สมมุติว่าปรากฏว่ารู้ว่าถูกหลอกให้หย่า
แล้วถ้าไปฟ้องศาลก็ปรากฏว่าศาลอาจจะยกว่าให้การหย่านั้นเป็นโมคะ ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าการหย่านั้นเป็นโมคะแล้วผู้หญิงที่เป็นฝ่ายภรรยาเนี่ย
อาจจะรู้สึกว่าถูกทำร้ายจิตใจ ไปฟ้องหย่าอีกทีได้ ได้ได้เลย
เรียกร้องค่าเสียหายได้ถูกไหมนี่แหละครับ
นี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปถูกไหม นี่แหละครับนี่แหละครับ
ก็นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ ต้องทำ
บอกไงว่าไปผิดที่อืม
นายกจะไปทำอะไรได้แต่ก็เข้าใจนะความเครียด

คืออันนี้เขามองว่าประหลัดกระทรวงสาธารณ
สุขที่เป็นพี่ชายอดีตสามีเนี่ยมีส่วนรู้เห็น
ก็เลยเห็นว่าเป็นข้าราชการเลยอาจจะแบบพุ่งไปหานายก
จริงก็ไม่ควรจะเรื่องในครอบครัว
ใช่ไหมก็จะไปรู้ได้ยังไงพี่ชายผัวจะไปรู้อะไรไปเกี่ยวอะไร
เรื่องอย่างนี้มันจะต้องจัดการเรื่องสามี
สามีมาหลอกไปร้องศาลและสามารถที่จะฟ้องจริงว่าให้ยา
ว่าประพฤติตัวแบบนี้คือการประพฤติที่ไม่ดีตามที่กฎหมายกำหนดนะ
คุณผู้ชมนี้รู้แล้วนะถ้าใครนะคะที่เจอเคสแบบนี้
ไปให้ถูกที่ไปร้องศาลได้สารเยาวชนและครอบครัวใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อ
ช่วงนี้ดูอีกหนึ่งดราม่าหลายคนติดตามอยู่ในโลกออนไลน์นะเรื่องดราม่า

แต่มันมีประเด็นตรงที่ว่ามีนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันสองคนเขาไปทำ
แล้วไม่จ่ายเงิน
โดยบอกว่าก็บริการไม่ดีเพราะว่าใช้น้ำเย็นสระผม
มันเลยเป็นเรื่องเป็นราวว่าเอ้าใช้น้ำเย็นสระผมก็ผิดเหรอ
แล้วคือเขามารับบริการแล้วคือคนหนึ่งทำเสร็จไปแล้ว
อีกคนนึงสระผมเสร็จไปแล้วแล้วจะบอกว่าไม่จ่ายตังค์เพราะว่าไม่พอใจในบริการ
คือทางฝั่งคนไทยเองก็มองว่าอ้าวแต่ว่าแล้วถ้ามันไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ
ทำไมร้อยทำเสร็จก่อนมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกัน
โอเคผมเข้าใจแล้วแต่เรื่องนี้จบแล้ว

คือกลายเป็นว่าเหมือนเป็นความเข้าใจที่แตกต่างกัน
เป็นความแตกต่างของวัฒนธรรมใช้คำนี้ดีกว่า
ขอโทษนะ โอเคคนไทยเราใจกว้างนะ ขอโทษแล้วเป็นอันจบ นะคืออย่างนี้คุณมินใช่ค่ะ อืมอื ม
ท่านผู้ชมครับผมจะเล่าให้ฟังในเรื่องนี้
ในกรณีแบบนี้เนี่ยทางเมืองนอกเนี่ยมีกฎหมายนะ

มีกฎหมายเลยที่เกี่ยวข้องกับการคืนของ ที่ไม่พอใจอ่า

ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสินค้าและการบริการ

ผมจะแยกก่อนนะพูดถึงเรื่องสินค้าก่อนท่านผู้ชมครับ
อยู่เมืองนอกเมืองนาไปซื้อของนะตามห้างสรรพสินค้าตามซุปเปอร์มาร์เก็ต
ไปซื้อมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าแม่ไม่ถูกใจนะตอนดูเนี่ยถูกใจ แกะกงแกะกล่องมาลองดูแล้วล่ะ อืม

ถ้าเสื้อนี่ถึงขนาดว่าซักแล้วก็ยังมีเลยเอาไปคืนได้ครับ
ความพึงพอใจถ้าไม่พึงพอใจเนี่ยเขายินดีรับคืน
คือในแผนกที่ห้างสรรพสินค้าจะมีแผนกใหญ่อยู่แผนกหนึ่งเลยครับ
คือแผนกรับคืนของรับคืนของครับ
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าแหมของเราเนี่ยมันมีแค่อะไรนะ
สคบใช่ไหม เวลาไม่พึงพอใจก็ไปร้องนะ ใช่ค่ะ
มันจะมีสินค้าบางอย่างที่เขาจะถ้าในกรณีที่เขาบอกไว้ว่า
ถ้าไม่พอใจยินดีให้คืนแบบสามารถคืนได้ภายในเจ็ดวันอะไรอย่างนี้
มัน มี บ้าง แต่ ประเทศไทยมีเขียนนี่
ว่าซื้อแล้วไม่คืนรับไม่รับคืน
คืออันนี้มันเหมือนแบบอยู่ที่เงื่อนไขของผู้ให้บริการ
หรือว่าคนที่จะแบบผู้ขายอะไรอย่างนี้
อันนี้คืนได้อันนี้คืนไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ก็ คืนไม่ค่อยได้
เป็นกฎหมายเลย ว่าไม่พึงพอใจต้องคืน
คือแม้กระทั่งลองใช้แล้ว ซักแล้วก็ตาม ยกเว้นอย่าง
ยกเว้นว่าผลไม้ ผลไม้ฮะ อ๋อนี่คงไม่ไหวเนอะ
คือผลไม้เป็นสินค้าที่เน่าเสีย นะครับหรืออาหารที่เราซื้อมาเนี่ย อืม
ก็อาจจะไม่พึงพอใจแต่เราไปคืนบอกไม่สด
มันก็เลยมันเน่าแล้วเนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นเวลามันเลยไป
เพราะฉะนั้นมีข้อกำหนดบางเรื่องเช่นผลไม้
อันนี้คือเรียกเงินคืนไม่ได้ แล้วอาหาร อ่าไม่ได้คืนไม่ได้
ซื้อกล้วยมาแล้วกลับไปคืนบอกกล้วยเน่า
จริงตอนซื้อไปมันอาจจะไม่เน่าเอาไปเก็บไว้จนเน่า

ทีนี้มันก็มีเรื่องของการบริการนะครับ
ในที่คุณมิ้นก็พูดถูกอยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องของวัฒนธรรม
เรามีวัฒนธรรมที่แตกต่างแต่เนื่องจากประเทศไทย
เราเป็นเมืองอะไรเมืองท่องเที่ยวใช่ไหม
เมืองท่องเที่ยวเราก็ต้องเข้าใจแหละครับว่า
ต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองมาเนี่ย
อาจจะไม่รู้จักคำว่าเกรงใจ
คำว่าเกรงใจในภาษาอังกฤษก็ไม่มีนะ
ภาษาจีนก็อาจจะไม่มีแต่เป็นความรู้สึกคือ
คนไทยเรามีความเกรงใจสูงอย่างเช่นถ้าไป สระผมเนี่ยนะ
น้ำไม่เย็นก็โอเคนะ ไม่ถึงขนาดว่าไม่ยอมจ่ายตังค์

เสร็จไปแล้วเนี่ยมันก็ลำบากที่จะไปแบบว่าไม่จ่ายตังค์
นี่คือการบริการเช่นเช่นต่อนะแท็กซี่
นั่งแท็กซี่ไปเนี่ยแล้วเขาไปแท็กซี่ขับวนไม่รู้จักทางนะ
ทางคนฝรั่งเนี่ยไม่ยอมจ่ายสตางค์
ถึงขนาดว่าออกมาชกต่อยกันระหว่างโชเฟอร์กับฝรั่งก็มีมาแล้วนะ

คุณพาผมมาเนี่ยมาเสียเวลาพาวนมาอะไรอย่างนี้นะ
ทางแท็กซี่เขาบอกไม่ได้วนก็ไปทางนี้จริง
เงินเพิ่มขึ้นท้ายสุดก็ออกมาชกต่อยกัน
ปัญหาต่างเหล่านี้เกิดขึ้นล้วนจะมาจากความไม่เข้าใจกัน
จริงงานบริการเนี่ยเขาไม่คืนกันนะ
ถ้าคืนกันก็ยุ่งนะเช่น
สระผมไปแล้วบอกว่าเอ๊ะ ใช้น้ำเย็นนะเลยไม่จ่ายตังค์ นะ อืม
หรือว่าไปทีไปติดจากโรงแรมเนี่ยนะไปนอนแล้วบริการไม่ดีไม่จ่ายตังค์

ก็นั่นน่ะสิครับถึงบอกว่าบางทีเขาเห็นว่าประเทศไทยง่ายไง
เห็นว่าเราใจกว้าง เห็นเราว่าเราใจดี
คือมีหลายชาติแหละครับที่มองไปว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใจดี
อะไรก็ได้หยวน คุยง่ายนะครับ แซ่หยวนกันหมดอะ
กรณีนี้เขาไม่หยวนด้วยนะบางกรณีเนี่ย
สระผมแล้วไม่จ่ายตังค์ขึ้นรถแท็กซี่ขับไปแล้วถึงแล้วไม่จ่ายตังค์
การบริการกับสินค้ากับการบริการเลยแยกออกจากกัน
ที่ผมบอกว่าสินค้าเนี่ยมันยังคืนได้เมืองนอกก็คืนได้
แต่การบริการไม่มีใครเขาคืนได้นะใช้บริการไปแล้ว
แล้วจะมาขอว่าไม่จ่ายหรือว่าไม่ให้เนี่ยไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องแยกออกจากกันให้ดีประเทศไทยบางทีเราใจดีไง
การบริการขึ้นอยู่ทั้งการท่องเที่ยวการโรงแรม
แล้วก็มีกิจการอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบริการในจำนวนมากกว่า
แต่ต่างประเทศในเรื่องของสินค้านี่ค่อนข้างจะเยอะการบริการน้อย
ดังนั้นคืนเนี่ยเขาก็คืนให้ได้เขามีกฎหมายว่าจะต้องคืนให้ได้ไม่พอใจ
เพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้ผมก็ถือว่าคนไทยเราเนี่ย
ไม่จ่ายเอาซะแล้วนะแล้วเราคงหยวนนะไม่จ่ายก็ไม่เก็บไม่เป็นไร

ก็ที่ไต้หวันถ้าไปสระผมแล้วไม่พอใจไม่จ่ายได้

ใช่แต่คือประเด็นก็คือว่า
อันนี้ต้องพูดเผื่อไว้ว่าในกรณีที่

คือมันต้องศึกษาเรื่องของวัฒนธรรมกันด้วย

ถ้าเราขับรถผิดเลนหรืออะไรที่ต่างประเทศเนี่ย

แต่เราก็ต้องรู้ว่าอะไรที่ทำได้

บางเมืองที่เมืองนอกที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะฮะ
ทางตำรวจเขาก็จะอรุมอร่วยให้มาก
ในประเทศไทยเราก็อรุมอร่วยให้เยอะนะ
คุณเห็นทั้งเชียงใหม่ไหมที่เคยมีปัญหาเนี่ย

ที่เขาจะเรื่องอะไรเขียนใบสั่งหรืออะไร
แล้วก็ขับพุ่งชนหญิงจีน
ที่เขียนใบสั่งแล้วถอยชนตำรวจ

คือกรณีแบบนี้มักจะเกิดขึ้นแล้วครับ
เพราะว่าความที่ว่าเห็นว่าประเทศไทยเราง่าย
เราก็อรุมอร่วยเต็มที่แล้วนะ
ผมเชื่อว่าในประเทศไทยเราค่อนข้างที่จะ

ในบางประเทศเขาก็มีกฎระเบียบ
อย่างเช่นใบขับขี่เราเนี่ย

ใช้ใบขับขี่ประเทศไทยเราไปใช้ได้เลย

รัฐที่เช่นรัฐแคลิฟอร์เนียรัฐฮาวายเนี่ย

หมายความว่าคุณไปเป็นฐานะนักท่องเที่ยวนะ

คุณใช้ใบขับขี่ไทยไปแสดงได้เลย

ตรงไหนเป็นรูปตรงไหนวันหมดอายุ

ของประเทศนั้นนะครับ

เป็นการวิเคราะห์ข่าวที่เกิดขึ้น คุณมิ้น
มีเรื่องหนักนะเยอะนะ
แต่ผมก็ขอเก็บไว้ก่อน
โดยเฉพาะของพื้นที่ทางแถบเขาใหญ่
ที่ผมพูดมาตั้งแต่วันศุกร์นะฮะ

ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ปี ศูนย์สี่
ไปจนถึงมติคอลโลมอการยกเลิก
มติคอลโมคือพูดง่ายว่ามีการดำเนิน

มันผิดมาตลอดแต่มีการดำเนินการที่จะทำผิดให้เป็นถูก

ว่าอยากให้คุณชุวิตตีแสกหน้าประเด็นพื้นที่เหล่านี้
คุณมิ้นว่าเรื่องผิดเป็นถูกเนี่ยมันน่าทำไหม?
หรือว่าผิดแล้วก็ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก
หรือจะเอาผิดและแก้ไขมาให้ถูก
มันจะทำได้ยังไงครับบางเรื่องก็ทำไม่ได้นะครับ
แต่ผมจะค่อยพูดนะครับ
โดยที่จะพูดให้หนักขึ้นตอนมีโอกาส
แต่วันนี้โอกาสอาจจะไม่เหมาะนะครับ
ท่านผู้ชมก็คงจะอยู่ในช่วงบรรยากาศที่เป็นช่วงไว้อะไร

แต่ว่าใจเย็นรอผมก่อน
ก็ถือว่าทำตามนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะ
ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรอจังหวะการรับรองว่าประเด็นนี้มีแน่นอนนะคะ
เพราะว่าข้อมูลอยู่ในมือคุณชูวิทย์เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอให้พ้นช่วงของพระราชพิธีไปก่อน
แล้วเดี๋ยวเราต้องกลับมาตีแสกหน้าเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ